นี่เล่าเรื่องของน้องแมวแล้วดิฉันอยากพาไปดูเรื่องสัตว์ต่อเลยอีกเรื่องหนึ่ง
คือตอนแรกเนี่ยช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ปฐุมธานีเนี่ย

เขาก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นกระสอบอะไร
แต่ปรากฏในกระสอบมันดิ้นดุ๊กดิ๊กได้คุณผู้ชม
แกะปากกระสอบออกดูข้างในเป็นสุนัขค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้หน่อยนะคะที่เขาช่วยเหลือสุนัข
แล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
โยนทิ้งหน้าบ้านรถเข้ามาเมื่อกี้เขามาจอดนะครับ
แก้มัดให้ผมก็ไม่รู้ว่ากระสอบอะไรเขานึกว่า
แล้วดูสภาพมันสิลิ้นมันห้อยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ที่หน้าร้านพีรพัฒน์เจริญยนต์อยู่ที่หนองเสือที่ปฐุมธานี
ทีนี้นักข่าวของเราไปหาที่ร้านเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับคุณพี่ภัยบูลแสงเพชรอายุห้าสิบปี
คือคุณพี่ภัยบูลเขาโพสต์คลิปนี้ไว้ในโลกโซเชียล

บอกว่าหมาถูกยัดกระสอบถูกทิ้งกลางถนน

บอกว่าคนทำโอ้โหทำไมใจร้ายทำไมบาปกรรมขนาดนี้
เรื่องนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะคือพี่ภัย บูลเขา ก็เล่าให้ ฟังโค้ชโค้ช พี่เขาใช่ไหมครับ
คือตัวพี่ภัยบูลเขาเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ย เออตอนสายเมื่อวานเนี่ยค่ะ นี่ก็ร้านเขานะ
กำลังนั่งซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่
จู่มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดหน้าร้าน
แล้วคนที่ขับรถกระบะเขาเหมือนกับกำลังจะมา
ยกกระสอบปุ๋ยที่มันขวางถนนอยู่อะค่ะ
แต่จังหวะนั้นมันเหมือนกับในกระสอบมันมีอะไรดิ้นอยู่
ทีนี้คนขับรถกระบะเขาก็ตกใจ
แทนที่จะยกกระสอบนั้นก็ไม่ค่ะ

กระสอบมันวางอยู่แบบนี้มันขวางทางเขาอยู่
เขาจะยกเอ๊ะทำไมมันดิ้นหรือเป็นงูหรือว่าเป็นตัวอะไร

เขาก็เลยไปแต่ทีนี้พี่ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค

พี่ภัยบูลเขาพูดคุยกับทางญาติกับลูกค้าของเขา

เออก็อย่างที่บอกไงตอนแรกเขานึกว่าไก่
ถูกไหมพอไปแกะมัดดูที่กระสอบเนี่ยอ้าวเป็นสุนัขอะค่ะ
ทีนี้พอเห็นเป็นสุนัขเพศผู้เนี่ยเขาบอกว่าอายุประมาณสักหกเดือน

ให้เขากินให้เขาเกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
พี่ภัยบูลเล่าตอนที่เจอหน่อยค่ะ
ก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งเป็นคนจอด ใช่ครับจอดจอดลงมาเหมือนว่าเขาอะจะหยิบกระสอบเนี่ยขึ้นรถเขาเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นสัมภาระที่
มาจากหล่นมาจากรถอะไรเงี้ยพอเห็นหมามันดิ้นเขาก็ตกใจเขาก็ต้องหักออก แล้วเขาเห็นไหมพี่ว่ารถอะไรทำร่วง เขา

จังหวะก็ไม่ได้ถามเขา พอเราเปิดเปิดกระสอบออกออกมาก็มันก็เล่นกับเราอย่างนี้เลย ใช่ มันงงเหมือนครับมันก็ว่าเหมือนก็งงเหมือนไก่นะแต่ว่าจะไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ยพอ วิ่งเข้าบ้านเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่บ้านเขาเขาก็วิ่งออกถนน แฟนก็บอกว่าให้ไปจับก่อนก่อนผมกลัวรถจะชน ครับ ครับ
นี่มันดูมันดูรักพี่ภัยบูลนะ
คือเข้าไปหาเอาขาหน้าแบบไปแตะแล้วก็ถามพี่ภัยบูล

นักข่าวถามว่าพี่ภัยบูลจะเลี้ยงไหมล่ะตัวนี้
พี่ภัยบูลบอกว่าอุ้ยผมมีอยู่สองตัวแล้ว
เมื่อกี้ไงเจ้าตัวเล็กที่อยู่ข้างล่างนะฮะ
ตัวอะไรที่เกาะพี่ภัยบูลเขาอยู่ตรงไหล่เมื่อกี้
ไม่รู้ เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่เขาคือพี่เขาน่าจะเป็นคนรักสัตว์อยู่

แต่เขาเลี้ยงไว้สองตัวแล้วเขาเลยบอกว่าโอ้ตัวนี้เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ทีนี้พอพี่ภัยบูลโพสต์คลิปนี้ไปมีคนติดต่อนะ
คือคุณพัทธิราอินสว่าง
ก็บอกว่าเห็นข้อมูลจากเฟซบุ๊คของพี่ภัยบูลนั่นแหละ
สงสารอยากจะเอาน้องหมาไปเลี้ยงที่สุพรรณบุรี

แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยว่าจะชื่ออะไรดี
แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของน้องหมานะที่มาเจอคนใจดีแบบนี้
คุณสืบสกุลช่วยตั้งชื่อหน่อยสิชื่ออะไรดีล่ะคะเนี่ย
ชื่ออะไรฮะชื่อพื้นบุญรอด
นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณพัทธิราที่เอาไปเลี้ยงจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ
แต่ว่าเป็นโชคดีของมันนะนะครับที่ไม่ถูกรถทับรถเหยียบด้วยนะครับ